คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเวลาเราไปตัดพงตัดผมเราก็ไปนั่งตรงเก้าอี้ที่มันจะปรับเอนได้ถูกไหม

ก็ตัดผมตัดอะไรกันไปอย่างคุณผู้ชายแมนอย่างเราต้องมีการโกนนงโกนหนวดก็ต้องหงายลงไปอย่างนี้
แต่ถ้าหงายไม่ดีขยับผิดจังหวะคุณจะได้เจอกับคำคำนี้ว่าหงายเงิบครับ
โอ้ยเงิบจริงค่ะคุณ
นี่ไงหงายเงิบอย่างแท้
โอ้โห เก้าองเก้าอี้ก็พังหมดสิครับ
แตกละเอียดเป็นชิ้นส่วนเลยค่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้นี่ลงมาเลยลงมาเลย

ไม่โกนมันแล้วกลับบ้านดีกว่า
คนที่แบบอยู่ข้างอะ ตกใจอะเอ๊ะฉันหรือเปล่า จะเป็นไหม ตายแล้วตายแล้ว ไอ้คนที่นั่ง
รออยู่ด้านหลังยังไงรู้ไหม ไม่น่า
แล้วตัวนี้ เออรอตัวอื่นว่างแล้วกัน รอตัวอื่น
ตัวนี้ใครจะนั่งก็นั่งเถอะ

ก็ต้องดูดีบางทีเก้าอี้มันก็อาจจะชำรุดซุดสมกันไปนะฮะ